คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของตำรวจนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สพปักเกร็ดนนทบุรี
เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะดาบตำรวจสพปากเกร็ด
ขโมยปืนหลวง เป็นร้อยกระบอกค่ะ อืม
หนึ่งร้อยสามสิบสี่กระบอก เพื่อเอาไปขาย
เอาไปจำนำเพราะว่าดาบตำรวจนายนี้ เล่นพนันติดหนี้พนัน
แล้วเอาออกไปยังไงเป็นร้อยกว่ากระบอกอะคุณผู้ชม
ออกไปได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เหตุการณ์นี้ที่สภ.ปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ
หลังจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้โรงพักทั่วประเทศตรวจสอบอาวุธปืน
ข้าราชการตำรวจในสังกัดแต่ละโรงพักเบิกปืนหลวงไปใช้ค่ะ
ปรากฏว่าพบว่าปืนลูกโม่และปืนแบบแมกกาซีน
ทีนี้มันหายไปจากสภ.ปากเกร็ด ร้อยสามสิบสี่กระบอก
ดาบตำรวจชาวลิตพุ่มขจรอายุ สี่สิบสอง ปีตำแหน่งธุรการนะคะ
ทำหน้าที่รับผิดชอบเบิกจ่ายอาวุธปืนหนีไป ก็เลยแน่ใจว่านี่แหละ
ดาบตำรวจชาวลิศนี่แหละขโมยปืนเอาไปจำนำ
ขโมยปืนเอาไปขาย พันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์
ผู้กำกับการสพปักเกร็ดแจ้งความดำเนินคดีกับดาบตำรวจชวลิตค่ะ
ขออนุมัติศาลจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับ ลงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม
ออกหมายจับมาเรียบร้อยนะคะข้อหารักทรัพย์ในสถานที่ราชการ
โอ้โหทีมข่าวเลยไปดูประวัติข้อมูลของดาบตำรวจชวลิตที่เป็นผู้ต้องหาหน่อย
เป็นนักเรียนตำรวจโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสระบุรีรุ่นสิบเอ็ด
รับราชการตำรวจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่สภ.ปากเกร็ดนี่แหละ
ทำงานที่สภ.ปากเกร็ดตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะคะตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้มาอยู่ฝ่ายธุรการดูแลคลังอาวุธปืนของหลวงประจำสภ.ปากเกร็ด สิบแปด ปีค่ะ
ดูแลอาวุธปืนมา สิบแปด ปี แล้วกลายเป็นว่าเป็นคนขโมยปืนหลวง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กระบอกไป
สาเหตุที่ดาบตำรวจชวลิตขโมยปืนทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าดาบตำรวจชวลิตติดพนันฟุตบอล
พนันฟุตบอลหนักมากค่ะก็คือจะหาเงินไปใช้หนี้ค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์บอกเลยว่า
นี่มันคือความหละหลวมนะ นี่คือความหละหลวมของสภ.ปากเกร็ดค่ะ
ส่วนพฤติการการขโมยเนี่ย ดาบตำรวจชวลิตจะทยอยเอาปืนล็อตใหม่
ที่ได้รับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกมาจากคลัง
ทยอยเอาออกค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่แบบผลีผลามเอาออกมาเป็นร้อยกระบอกเนาะ
รอบละกระบอกหนึ่งสองกระบอกบ้างออกมาเรื่อย
เอาไปจำนำหาเงินมาใช้หนี้พนัน
สอบข้อเท็จจริงและนี่ค่ะ เด้งค่ะ
ย้ายผู้กำกับสพปากเกร็ดเลยค่ะ
ย้ายพันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์
เกร็ดให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคหนึ่งโดยขาดจากตำแหน่งเดิมทันทีจนกว่าการสอบสวนจะแล้ว
เสร็จค่ะ เขาเป็นเจ้าที่พัสดุนะครับแล้วก็คงจะ เอาปืนไปจำนำนะครับ

รู้มาไม่นานนะครับนะครับ ก็ร้อยกว่ากระบอกนะครับ ปืนทั้งหมดกี่กระบอกครับท่าน จำ
อ่าอันนี้พฤติการที่ผมได้รับทราบคือการไปจำนำ
หลังจากนี้นะคะให้มีรายงานจำนวนอาวุธในคลังให้ผู้บังคับบัญชาทราบทุกวันที่ห้าของเดือน
และจะต้องมีผู้ถือกุญแจคลังอาวุธอย่างน้อยสองคน
อันนี้คือวิธีการป้องกันในอนาคตไม่ให้เกิดปัญหาในลักษณะแบบนี้อีก
คุณผู้ชมคะ บ่ายสามวันนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายจับได้แล้ว
ดาบตำรวจชาวลิศค่ะผู้ก่อเหตุคนนี้ค่ะ
ห้องพักในโรงแรมในจังหวัดหนองคายใกล้ด่านชายแดนสะพานมิตรภาพไทยลาว
สงสัยว่าเตรียมจะหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน ดาบตำรวจชวลิต
เดินทางไปหนองคายสี่วันแล้วทำหนังสือเดินทาง
พฤติการนี้ก็คือเดินทางมาถึงหนองคาย
เช่ารถจักรยานยนต์จากร้านในตัวเมืองหนองคายแล้วก็ทำหนังสือเดินทาง
ได้รับหนังสือเดินทางวันนี้เตรียมจะไปหาภรรยาที่เป็นชาวเวียดนาม

เดี๋ยวพวก ครับ เช่าหนองคาย อ่า เช่าที่ไหน เขาเอามาส่งที่ใช่ไหม เขาขี่มาส่งที่ พวก
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการควบคุมตัวดาบตำรวจนายนี้นะคะ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวนายชวลิต
ตามรายงานบอกว่ามาถึงกรุงเทพแล้วนะฮะ
แล้วไปสอบปากคำที่

ซึ่งก็จะมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเองนะคะ

อยู่ใกล้ชิดปืนก็เลยขโมยปืนเลย
ก็เป็นคนดูแลปืนที่โรงพักนี้สิบแปดปีอะค่ะพี่อุ๋ย